คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ
ในช่วงนี้เรามีบรรยากาศสดที่ท้องสนามหลวง

ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่ทางสำนักพระราชวัง
ประกาศปิดไม่ให้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพเนี่ยนะคะ

วันนี้ถือว่าพอกลับมาเปิดแล้ว
มีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก

เพราะฉะนั้นเราไปติดตามบรรยากาศช่วงเช้านี้
จากคุณสิริญญานิมกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่สำนักพระราชวัง
เปิดให้ประชาชนขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ทำให้มีประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลมาเฝ้ารอ
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ

ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

เพื่อเข้าคิวรอขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้

เปิดประตูวิเศษชัยศรีในเวลาสี่นาฬิกา
ให้ประชาชนเข้าพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งถือเป็นการเปิดเร็วกว่าปกติ
เนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากกว่าหลายวันที่ผ่านมา

งดการเข้าถวายสการะพระบรมศพ

บำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวัล
วันที่หนึ่งและวันที่สองธันวาคม
ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลตากใบ
จังหวัดนราธิวาสจำนวนกว่าห้าสิบคน
เดินทางไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร

โดยมาเข้าคิวตั้งแต่เที่ยงคืน
คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ รักในหลวงมาก
แล้วก็คิดถึงท่านมากเวลาท่านเสด็จไปตากใบนี้มี
ประชาชนไปรับมาก
จะไปรับเสด็จนี้จะทำดีที่สุด

ทำตามพ่อทุกอย่างที่สอนไว้
เช่นเดียวกับนางดาราวงวานิชชาวจังหวัดสุราธานี
เดินทางมาพร้อมคณะกว่าสิบคน

ด้วยความตั้งใจที่จะแสดงความรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
มาตั้งแต่ตีสองนะคะตื่นตีสองมาเข้าแถว

เมื่อคืนเมื่อวานมาจากสุราชก็ไม่ได้พัก
ก็มานี่ตีสองได้มานั่งตรงนี้ค่ะ

ท่านเป็นเหมือนดวงใจของพวกเราทุกคน
ท่านจะอยู่ในใจของ พวกเราชาวไทยตลอดไปค่ะ
ชาวจังหวัดสุราธานียังได้เตรียมผัดไทยชายา
อาหารขึ้นชื่อของจังหวัดสุราธานี
แจกจ่ายประชาชนที่จะขึ้นกราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าในวันพรุ่งนี้

สำหรับประชาชนที่กำลังเดินทางมายังท้องสนามหลวงนะคะ
เมื่อมาแล้วและผ่านเครื่องสแกนวัตถุระเบิด
ให้สังเกตบอลลูนที่เขียนว่าจุดท้ายคิวค่ะ
ซึ่งบอลลูนนี้นะคะจะขยับเรื่อยตามความยาวของแถว
สิริญญานิมกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวง
ขอบคุณนะคะคุณสิริญญาแล้วก็ทีมข่าวไปเกาะติดบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามืด

เพราะว่าเชื่อว่าคนจะเยอะมากนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้

ถึงใกล้ถึงวันสำคัญวันที่ห้าธันวาคมด้วยนะครับ